ไม่ใช่แค่กำลังใจจากทางบ้านอย่างเดียวนะครับแต่ว่าที่สนามเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าหลังจากที่ทีมไทยบุกไปแพ้มาเลเซียศูนย์ต่อหนึ่งเนี่ยยอดการขายบัตรจบเรียบร้อยครับ
เต็มความจุนะครับอยู่ที่ว่าฝั่งของสปอนเซอร์ที่ได้บัตรไปเนี่ยจะไปชมเต็มสนามหรือเปล่า
แต่ฝั่งแฟนบอลที่มีการจำหน่ายบัตรเนี่ยนะครับซื้อเกลี้ยงแล้วก็ทุ่มครึ่งนี้เดี๋ยวมาชี้ชะตากันนะครับความพร้อมของไทยมาเลเซียเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ก็มีการฝึกซ้อมวันที่ผ่านมานะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
งดา ก็เป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วก็ในช่วงรอบก่อนหน้านี้
พอเข้ารอบน็อกเอาท์มาเนี่ยนะครับเวลาพักประมาณสามวันส่วนใหญ่นะครับ
ก็เต็มที่ก็ได้ ซ้อมแบบ official เหมือนกันทุกทีมนะครับ แล้วก็ นักเตะของทีม ชาติ
ซึ่ง การให้สัมภาษณ์นะครับ ความพร้อมครั้งสุดท้ายเนี่ย
มาโน่บอกว่าก็ขอบคุณแฟนบอลที่ซื้อตัวมาชมเกมกันเต็มสนาม
จะช่วยเป็นพลังให้กับผู้เล่นทั้งสิบเอ็ดคนแน่นอนจะกดดันคู่แข่ง
แล้วก็ช่วยไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงให้ได้ครับ
ส่วนมาเลเซียครับได้ซ้อมที่สนามมธรรมศาสตร์รังสิตสังเวียนแข่งจริง
ในรอบรองชนะเลิศนัดสองนะครับแม้ว่าสมาคมบอลของมาเลเซีย
ไม่ได้ให้ทีมชาติไทยสองสนามบูกิจจาริวก่อนเจอกันในเกมแรกก็ตามนะครับ
เขาบอกว่าต้องการพักเพื่อสนามเนี่ยพร้อมที่สุดนะครับในเกมแรกนะครับ
แต่นัดนี้เนี่ยเราก็ทำตามกฎก็คือให้ซ้อมอย่างเป็นทางการก่อนแข่งหนึ่งวันอยู่แล้ว
คิมพันกรเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ของเสือเหลืองมาเลเซีย
มองว่าแม้ว่าทีมจะนำไทยอยู่หนึ่งประตูแต่การมาเยือนเนี่ยไม่ประมาทแน่นอน
เนื่องจากไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมีอันดับโลกเหนือกว่ารวมถึงผู้เล่นก็มีความสามารถที่ดีกว่า
มันมีวาทะที่น่าสนใจนะครับของมาโน่กับคิมพันกรครับก่อนเกมนี้
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของทั้งสองทีมนั่นแหละครับ มาโน่บอกว่าเกมนี้สิ่งที่ต้องการโฟกัสคือเกมของตัวเอง
ไม่ได้ดูว่ามาเลเซียจะมาตั้งรับหรือว่าไม่เอาประตูแล้วสำคัญตอนนี้คือไทยต้องเล่นให้ดีเหมือนเกมที่แล้วและทำประตูให้ได้ในเกมนี้
แน่นอนว่าการคว้าแชมป์เป็นเป้าหมายสำคัญและเป็นเกียรติสำหรับตัวเขาถ้าพาทีมเป็นแชมป์ได้
จริงๆมีเรื่องของเวลาในการทดเจ็บด้วยในครึ่งแรกนะครับซึ่งทั้งสองคนก็มีการให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่มองกันไปต่างมุมนะครับ
คีมังกรบอกว่าเขาเนี่ยเตรียมแผนมาแล้วนะครับถ้าแผนหนึ่งไม่ได้มีแผนสองแผนสองไม่ได้มีแผนสามในการรับมือกับทีมไทย
ส่วนธีราทรบุญมาทันครับกัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่า ที่สุดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงให้ได้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของทีมไทยครับ
จริงแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ไม่มีอะไรต้องตำหนินักฟุตบอลคิดว่าโอกาสพลิกสถานการณ์ผ่านเข้าสู่รอบชิงยังเปิดกว้าง
ไม่มีใครยอมแพ้หรือถอดใจเพราะรู้ว่ายังเหลืออีกหนึ่งเกมนัดนี้ให้ลุ้นกันนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยยังไม่เคยอยู่ในสถานการณ์แพ้ในรอบรองชนะเลิศเกมแรกมาก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการแข่งขันแบบเย่าเยือนในรอบรองทั้งหมดเนี่ยเจ็ดครั้งนะครับ นัดแรกของรอบรองไทยชนะสี่เสมอสามครับ
แล้วก็เข้าชิงได้ หก ครั้ง มีครั้งเดียวนะครับที่เข้าชิงไม่ได้คือปี สองพันสิบแปด ที่เสมอมาเลเซีย ศูนย์ศูนย์ ก่อน
ส่วนทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตนะครับเปิดสถิติเกมเย่าของช้างศึกเจอเสือเหลืองนะครับ
ไม่แพ้มาเลเซียในรังเย่าของตัวเองถึงสี่สิบห้าปีไม่ว่าจะใช้สนามไหนนะครับ
นับเฉพาะ เก้าสิบ นาทีนัดสุดท้ายที่ไทยแพ้คือวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ
ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองก็เป็นเกมอุ่นเครื่องที่กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ส่วนคาดการณ์ครับ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมไทยคิดว่าน่าจะกลับมาใช้ สี่ สี่ สอง นะครับ
ประตูเป็นกิติพงศ์ภูแถวเชือก แนวรับสุบนันท์บุรีรัตน์จักรพันธ์ไพรสุวรรณกฤษฎากาแมนและศศลักษณ์ไหประโคนกอง
กลางครับธีรทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็น ปีกขวาเอกฤทธิ์ปัญญาซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาและคู่หน้าอดิศักดิ์ไกรสอนกับธีรศิลป์แดงดาครับ